หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วเราจะมีโอกาสในการถูกรางวัลจากการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะการถูกรางวัลที่หนึ่งในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในแต่ละงวดนะครับ
เราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
จริงหรือมีเทคนิคพิเศษให้เราซื้อหวยได้ถูกทุกงวด
ทางลัดไปสู่ความร่ำรวยแบบง่ายๆของเซียนเหยียบเมฆพวกนี้ เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน
แล้วเลขเด็ดล่ะบนโลกนี้มีจริงหรือไม่
สถิติอาจจะคำนวณได้แต่เป็นคำนวณย้อนหลัง
แต่ถ้าไปเปิดดูนะครับ การถูกในอนาคตเนี่ย ไม่ได้มีหลักยืนยันเลยว่าสูตรเดิมๆจะถูกนะครับ
เพราะฉะนั้นอีกครั้งหนึ่งคือมันเป็นการสุ่มจริงๆ ตัวเลขนั้นเกิดจากความบังเอิญเกิดจากการสุ่มในการออกรางวัลนะฮะ

โฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยอมรับว่าสูตรคำนวณเลขเด็ดจากเกจิอาจารย์สำนักต่างๆมีโอกาสถูกรางวัล
เพราะเลขเด็ดส่วนใหญ่เป็นเลขท้ายสองตัว ห้าสิบ เลขจาก หนึ่งร้อย เลข อย่างน้อยแต่ละงวดมีโอกาสถูกร้อยละห้าสิบ
ส่วนเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นตามพื้นที่ต่างๆก็มีความเป็นไปได้ที่ตัวเลขจากสิ่งเหล่านี้จะถูกรางวัล
ขึ้นอยู่กับกระบวนการทางความคิด ความเชื่อของแต่ละบุคคลที่แตกต่างกันไปตามแต่ละภูมิภาค
ทุกวันนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกสลากงวดหนึ่งราวหนึ่งล้านหมายเลข
ผู้ซื้อสลากหนึ่งใบมีโอกาสถูกรางวัลในการซื้อแต่ละงวดประมาณร้อยละ หนึ่งจุดสี่ หรือ หนึ่งในล้านเท่านั้น
หากเป็นเลขท้ายสองตัวโอกาสถูกมากที่สุดคือหมื่นในล้าน เลขท้ายและเลขหน้าสามตัวมีโอกาส สี่พัน ในล้าน
ส่วนรางวัลที่หนึ่งมีโอกาสเพียงหนึ่งในล้านหรือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ที่ที่ที่ถูกมากที่สุดเนี่ยคือเลขท้ายสองตัวครับ คือต้องบอกว่าเลขท้ายสองตัวเนี่ยการจำหน่ายเงินรางวัลเนี่ยนะครับ ทุกร้อยใบจะมีคนถูกหนึ่งคน แล้วก็แม้ว่าจะดูเป็นการถูกนะครับเพียงแค่ สองพัน บาท ต่อรางวัลเลขท้ายสองตัวเนี่ยแต่เนื่องจากจำนวนคนถูกเยอะ นะครับในแต่ละงวดนะครับก็จะค่ะ เป็นเงินรางวัลที่อย่างที่เราบอกคือปีละประมาณ เก้าหมื่นสองพัน ล้านบาทเนี่ย เลขท้ายสองตัวกินเงินรางวัล
ไปกว่าครึ่ง ปัจจุบันสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะขายสลากต่องวดประมาณ แปดสิบ ล้านใบ ต้องจ่ายรางวัลร้อยละ หกสิบ หรือราว สามพันแปดร้อย ล้านบาทต่องวด รวมแล้วจะต้องจ่ายเงินค่ารางวัลปีละ เก้าหมื่นสองพัน ล้านบาท โฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกล่าวเตือนผู้ที่รักการเสี่ยงโชคไม่ควรซื้อ
มากเกินไป เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ใบต่องวด หรือซื้อให้เหมาะสมกับปริมาณรายได้ เพื่อให้การลุ้นรางวัลอย่างมีความสุข ไม่เกิดภาวะหนี้สิน จนส่งผลกระทบต่อตัวเองและคนรอบข้าง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน